อีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องที่ชาวเน็ตแห่แชร์กัน
เรื่องใกล้ตัวอีกแล้วคุณรัชพร

คนดื่มน้ำเปล่าชอบดื่มน้ำเปล่า
โอเคเรื่องนี้รอดตัวไป เชิญค่ะ
นี่ไงนอกจากจะโบราณแล้ว

นอกจากจะโบราณยังดื่มน้ำอารมณ์ด้วย

กันชมพูนุษย์ต้องขออนุญาตอ่านชื่อน้อง

ว้าย

เรื่องราวที่เป็นภาพสุดสยดสยองนะคะ
ภาพภายในกระป๋องน้ำอัดลม

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์
บอกว่าเป็นสนิมเขละอยู่ข้างใน
แล้วก็เหมือนจะมีตะกอนอยู่ล่ะค่ะ
นี่แหละมีหลายภาพ
มีทั้งหมดประมาณ แปด ภาพถ้วนนะคะ
เป็นภาพภายในกระป๋องน้ำอัดลมค่ะ
เปิดออกมาพบกับสนิมเขละ

โพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
บอกว่าตั้งใจจะมาโพสต์เพื่อเตือนภัย
เล่าว่าแม่ของตนเองไปซื้อน้ำอัดลมมาหกกระป๋อง

เหลือกระป๋องนี้เป็นกระป๋องสุดท้าย
ก็ดื่มไปเปิดกระป๋องแล้วเทน้ำลงแก้วค่ะ
ปรากฏโค้กหรือว่าน้ำอัดลมประมาณโคคาโคล่าเนี่ยนะคะ

แต่เอ๊ะเทมาทำไมสีกระป๋องนี้มันจางนะ

พบว่าน้ำที่เทออกมาเนี่ยขุ่นผิดปกติ
จึงส่องไฟดูก็พบเศษขุ่นๆค่ะ

เอาล่ะ มันแปลกเออผ่ากระป๋องออกดูเลยแล้วกัน ข้องใจ
เจอแบบในภาพนี่แหละค่ะเป็นสนิมขึ้นมานะคะ
ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวนี้ได้เผยแพร่ออกไปโอ้โห
สะเทือนใจค่ะเพราะว่าหลายคนก็เป็นเครื่องดื่มแบบสดชื่นไง
คนดื่มเยอะ ใช่ตกใจแล้วก็ตื่นตระหนกกันนะคะ
มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือแชร์กันไปกว่า
สามพัน ครั้งนะคะ โอ้โห ตอนนี้ตรวจสอบล่าสุด หกพันแปดร้อย ครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เนี่ยก็รู้สึกสยดสยองกับภาพน้ำอัดลมที่มีสนิมอยู่ข้างใน
ขณะที่บางส่วนก็ตั้งข้อสงสัยนะคะว่ากระป๋องเป็นอลูมิเนียม

บางส่วนก็ให้ความเห็นว่าไม่ใช่สนิมหรือเปล่า
อาจจะเป็นการตกตะกอนของน้ำตาลก็เป็นได้
สายตรวจโซเชียลนะคะสอบถามไปยังเจ้าของ เฟซบุ๊ก
เล่าว่าหลังจากที่โพสต์ภาพเฟซบุ๊กเหล่านี้ออกไป
ทางบริษัทผู้ผลิตก็ได้ติดต่อเข้ามาขอโทษ
แล้วก็ต้องการสินค้ากลับคืนไปตรวจสอบ
ซึ่งตัวเองแล้วตอนนี้กำลังจะปรึกษากับทางครอบครัว

เพราะว่าที่นำมาโพสต์เนี่ยไม่ได้ต้องการให้บริษัทมารับผิดชอบ

นอกจากนี้ทางบริษัทผู้ผลิตนะคะยังได้เปิดเผยเบื้องต้น
ว่าตอนนี้ทางบริษัทได้รับทราบเรื่องแล้ว

กำลังอยู่ในขั้นตอนของการติดต่อลูกค้า
เพื่อขอนำตัวผลิตภัณฑ์มาตรวจสอบข้อเท็จจริง

ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ยจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะคะ

อืมที่ว่าน้ำใสเหมือนน้ำชาแล้วมีใบชาอยู่
ใช่คือมันใสผิดปกติจริงนะคะ
อันนี้คือตามไปดูเจ้าของโพสต์เลยนะ
เขาก็แบบแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่ง
แก้ไขข้อความบางโพสต์ในโพสต์บางอันเนี่ย
เพราะว่าต้องการที่จะเตือนเพื่อนเฉย
ไม่อยากทำลายชื่อเสียงของบริษัทนะคะ
บริษัทติดต่อมาแล้วอยากให้ระมัดระวังเพิ่มขึ้น

ก็มีการพูดกับคอมเมนต์แหละว่า
ทราบค่ะว่าอลูมิเนียมไม่ขึ้นสนิม
แล้วก็สันนิษฐานไปในหลายทางนะคะ

อาจจะเป็นการตกตกตะกอนขึ้นสนิมหรือ อะไรก็ตาม ค่ะ

แล้วก็ยืนยันข้อเท็จจริงที่แน่ชัดจากบริษัทดีกว่าค่ะ
ก็น่าจะแปลว่าส่งไปให้บริษัทตรวจสอบแล้วยอม แล้ว ค่ะ อืม
ต่อไปนี้เวลาดื่มน้ำกระป๋องไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
เราต้องผ่าก่อนไหม ผ่าแล้วก็เท แทนที่
จะสะดวกนะคุณไม่อย่าอย่าอย่าอย่าอย่าไประแวงขนาดนั้นดีไหม เนาะ
ค่ะคุณไม่ดื่มอยู่แล้วน้ำอารมณ์ไม่เป็นไร
ดูมีความสุขเป็นครั้งแรกที่ไม่โดนโจมตีนะคะ